ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าที่ลำปางมีหัวหน้าหน่วยย่อยพิทักษ์ป่าค่ะ
ถูกหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีบุกไปต่อว่าเรื่องที่ว่าไปปล่อยข่าวลือค่ะ
ว่าเขาไปนอนกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้จนเขาเสียหายก็คือด่าด่าโวยวายโวยวายโวยวาย
สุดท้ายหัวหน้าป่าไม้ควักปืนยิง เขาบอกว่าเป็นการเจาะยิงเข้าหัวแล้วก็ตายคาที่
ก่อนจะลากศพไปทิ้งไว้ข้างถนนด้วยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่สพแจ้ซ้อนนะคะ มีคนพบศพนายอภิษฎหรือว่านายกายวัยยี่สิบเจ็ดปี
นอนตายอยู่ริมถนนสายทางไปน้ำตกแจ้ซ้อนในอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
สภาพศพคือถูกยิงเข้ากกหูซ้ายด้วยปืนเก้ามมหนึ่งนัดนะคะแล้วก็มีรอยลากศพ
ไปร้านอาหารที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตรด้วย คนก่อเหตุชื่อถาวรอิ่มเอิบอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เป็นหัวหน้าหน่วยย่อยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเจ็ด
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้ไปไหน
แล้วก็พาตำรวจไปขุดปืนออกมาจากกองทรายด้วยนะคะ
ที่เขาเอาไปซ่อนเอาไว้อยู่ห่างจากศพห้าสิบเมตร
ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อยู่คุณเป็นหัวหน้าพิทักษ์ป่าไม้แล้วคุณมายิงคนตายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าคือช่วงค่ำเนี่ยเขาเพิ่งเสร็จจากภารกิจดับไฟบนเขา
แล้วเขาก็ลงมาข้างล่างขับกระบะมาที่ร้านค้าตรงเนี้ย
กับลูกน้องสองคนจอดรถไว้ข้างถนน
แล้วก็สั่งเบียร์มากินกันประมาณสี่ขวด
จะกลับบ้านอยู่แล้วอ้าวรถสตาร์ทไม่ติดเพราะแบตมันเสื่อม
ก็กำลังช่วยกันง่วนซ่อมรถอยู่อยู่คนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็โวยวายใส่เขาเลยบอกไหนอยู่ไหนถามหาตัวเขา
ถามว่าถาวรอยู่ไหน แล้วก็เดินมาหาเขาที่รถกระบะ
แล้วก็ตอบว่าบอกว่านี่คุณเอาผมไปพูดเอาไปนินทาเหรอ
ว่าผมไปนอนกับผู้หญิงคนนึงมันไม่จริงเลยนะเนี่ยผมเสียหาย
เจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบมาห้าม
แล้วก็พาไปคุยสงบสติอารมณ์กันในร้าน ซึ่งนายถาวรบอกผมก็ขอโทษเขาไปแล้ว
แต่เขาไม่ยอมจบก็ยังโวยวายยังด่าอยู่ได้อะ
ผมก็เลยทนไม่ไหวชักปืนมาเจาะยิงหัวหนึ่งนัดจนตาย
เจ้าของร้านกับสามีพอเห็นแบบนั้นปุ๊บหนีแล้วอะค่ะ
มันไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วปืนมายิงคนขนาดนี้
ก็รีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ส่วนในถาวรก็ลากศพคนตายไปริมฝั่งถนนฝั่งเดียวกันกับร้าน
ลากข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่แบบนั้น
จนตอนเช้าเนี่ยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่มาเก็บหลักฐานช่วงบ่ายก็นำตัว
แจ้ซ้อนสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่นะคะไปที่บ้านของผู้ตายบ้านของนายกายอะค่ะ
ก็บ้านเนี่ยถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานศพแล้วนะคะ

ขอความเป็นธรรมให้น้องแม่มนุเนอ ให้คุณช่วยเหลือเฮาเนาะแม่เนาะ ใจดีเด้อแม่เนอ แม่ฮักน้องเนอ ได้ดีน้องได้หวะได้ปักได้เหลือคำออก
ลำกำยังแม่แม่ก็เอาโหชี้ข้างนอกอย่างแม่
เอา สร้างเว้นสร้างกรรมอย่างอย่างอะ
ขอน้องไปดีสู่สวรรค์จันทร์ผ้าหนึ่งแม่เด้อ

สิ่งที่เป็นกังวลมากที่สุดก็คือกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงหัวหน้าป่าไม้
พ่ออยากถามว่ามีอะไรทำไมไม่คุยกันดี
ทำไมต้องมายิงลูกพ่อแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไปไหม
กับแม่บอกเลยนะคะว่าถ้าลูกยังได้ยินอยู่เนี่ย
พ่อแม่บอกตรงนี้เลยนะว่า
พ่อกับแม่จะตามหาความยุติธรรมให้ลูกให้ได้
ขอให้ลูกไปสู่สุขติและชาติหน้าถ้ามีจริง
อย่าให้กลับมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก
แล้วบ้าน เฮานี่มันมีเช่นมีสายเนาะ กว่า
จะได้จะอื่นแบบนี้เช่นไม่ใช่ของเขากับการคดีเปิ่นเนี่ยก็ อืม อืม แล้วกลัวว่า จะไม่ได้รับความเป็นธรรมหมายถึงว่ากลัวคดีมันจะไม่ไม่ไม่คืบหน้า อืม เจ้า คน
ต้องอู้กันก่อนนั่นก่อน อย่างเนี่ยอย่างผมไปฆ่าลูกเขาเนี่ยเขาจะคิดจะได้เหมือน

เราได้คุยกับน้าของผู้ตายด้วยนะคะก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนโทรมาหาหลานแล้วหลาน ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไป แต่ไม่ได้บอกว่าจะออกไปไหนจนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นตอนนี้ญาติเองก็ข้องใจบางอย่างเหมือนกันเพราะเห็นว่ามันมีการล้างกองเลือดซึ่งมันอาจจะทำให้หลักฐานถูกทำลายหรือ เปล่า แล้วทำไมต้องมีการลากศพออกมาทิ้งข้างนอกด้วย คแล้วเรามาทราบข่าวอีกทีก็คือถูกยิงแล้วเงี้ยเหรอน้องเป็นปี ไปละ นก่อเหตุทำคนเดียวหรือมีใครมีส่วนอะไรไหมเพราะว่าหลานชายเองก็เป็นคนรูปร่าง
ข้างใหญ่ การจะเคลื่อนย้ายไปคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำไม่ได้ง่าย ๆ หรือเปล่า ก็อยากจะขอความเป็นธรรมส่วนนี้ให้กับหลานด้วย
ที่ไม่เป็นธรรมอ่ายิงหลามปุ๊บแล้วเขาเล่นล้างอะไรแล้วเอาไปทิ้งอีกข้างหนึ่งเอาไปทิ้งทำไมอะน่าจะรอเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานกัน ใช่ไหม อ๋อคือทำไมไม่รอเจ้า

ตำรวจก็กำลังคุมตัวนายถาวรออกมาสอบปากคำพอดีเลย
ถาวรก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ

แต่ว่าตอนเกิดเหตุผู้ตายมีมีดติดตัวมาด้วย

คำถามว่าจริงเหรอคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงจริงนะ มันพลาด
ไปโดนหัวคือกระสุนมันเข้ากกหูซ้าย
ผู้ตายค่ะตำรวจบอกว่าลักษณะเหมือนจ่อยิงแต่เขา
เขาไม่ได้ตั้งใจผู้ตายมีมีดเขา
ก็เลยป้องกันตัวมันพลาดไปโดนหัวถ้าเป็น

คนตายอยากไปเคารพศพแล้วก็ยืนยันว่า
พร้อมที่จะรับโทษตามกฎหมาย
เมืองต้นนายถาวรโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
แต่ตอนนี้ตำรวจเองก็ยังมีการสอบสวนอยู่
สอบสวนแล้วเสร็จเมื่อไหร่ถ้าเข้าข่ายข้อกฎหมายไหนอีก
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ